พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะ
ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลค่ะคิดเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้เลยค่ะ
คือมีคนเขาโพสต์ไว้ในสังคมออนไลน์บอกว่าเหลือเวลาไม่มากแล้วนะ
คุณพิธามัวทำอะไรอยู่ทำไมยังไม่โชว์ลอตเตอรี่
ทวงถามเลยใช่ไหมคะเพราะว่างวดที่แล้วถูก
ไปซื้อมาสามศูนย์ใช่ไหมค่ะนี่ฮะคุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลวันนี้
ลงพื้นที่จังหวัดพิศนุโลก ก็เลยโพสต์ภาพนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นภาพที่ถือสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ อ่าหมายเลขเนี่ยเก้าเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหกนะฮะ ค่ะ
ซึ่งสามตัวหลังนี่ก็คือสามเจ็ดหกเหมือนกับที่เคยบอกว่างวดนี้
หวยจะออกสามเจ็ดหกตัวเลขการโหวตเลือกนายกต้องได้เสียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ถึงจะได้เป็นนายกนะครับเป็นการตอบคอมเมนต์กลางเพจของเพจหนึ่งนะฮะ
ที่โพสต์ข้อความทวงถามเอาไว้เนี่ย บอก เวลาเหลือไม่มากแล้ว
คุณพิทาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะนี่ก็เลยไปตอบคอมเมนต์แล้วก็มีภาพนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากซื้อลอตเตอรี่นะฮะก็ไปซื้อตอนที่ลงพื้นที่ขอบคุณชาวพิศนุโลกนี่แหละ
การเลือกตั้งที่ผ่านมาพิศนุโลกสสห้าคนก้าวไกลได้มาสองคนนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือหมออ๋องนะฮะว่าที่ประธานสภาผู้แทนรัศดรของพรรคก้าวไกล
ที่พรรคก้าวไกลเขาเปิดเผยออกมานะครับ นี่ตอนที่ไป สักการะและขอพรพระพุทธชินราช
ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารนะครับนี่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวพิศนุโลก
ดูแฟนคลับนะฮะด้อมส้มมากันเต็มเลย นี่ฮะ ผู้สื่อข่าวก็ได้โอกาสถามคุณพิธานะครับว่า
ที่มาไหว้พระขอพรเนี่ยขอให้ได้เป็นนายกด้วยหรือเปล่า คุณพิธาก็บอกว่า
เดี๋ยวให้เลขลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเนี่ยมันออกก่อนก็แล้วกัน
ขอให้ปีนี้ไม่ท่วมไม่แล้งเกษตรก็เรื่องภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือว่าโคลนถล่มที่เคยเกิดขึ้นที่พิษณุโลกก็ขอให้ไม่เกิดขึ้นอีกแต่ว่าอวยพรยังไงก็ไม่เท่ากับการที่พวกเราร่วมมือกันช่วยแก้ไขปัญหาให้เรื่อง ขอให้เป็นนายกไหมครับ
อันนั้นอันนั้นเดี๋ยวรอรอหวยออกสามเจ็ดหกครับ สามเจ็ดหกนะ
โหวตเลือกนายกแล้วได้เลขสามเจ็ดหกนี้ได้เป็นนายกแน่นะฮะ
ทุกผู้ชมครับต้องบอกว่าวัดแทบแตกนะฮะเพราะว่ามีบรรดาที่เป็น ผู้ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะครับ
แฟนคลับกองเชียร์ด้อมส้มเนี่ยมากันเต็มเลยนะฮะ มันมีมุมน่ารักน่ารักที่ได้รับการเปิดเผยออกมานะครับ
คุณพิธาหัวหน้าพระเก้าไกลได้เจอกับอาสาไกด์ตัวน้อยอยู่ชั้นปสองนะฮะ
เดี๋ยวนี้ก็มีเด็กที่มาคอยแนะนำนักท่องเที่ยวใช่ไหม หรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนี่ฮะ
นี่น้องขนุนนะฮะ คือพูดภาษาอังกฤษได้เก่งมากนะครับ
คุณพิธาก็เลยเข้าไปพูดคุยด้วยนี่สนทนา speak English กันนิดหน่อย

น้องนี่พูดเก่งกว่าผมเยอะเลยเห็นไหมคุณพิธาก็ชื่นชมกลับไปนะครับ
บอกให้ขยันฝึกเยอะนี่ฮะเดี๋ยวจะเก่งกว่านี้อีกนะครับ
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปเรื่องของลอตเตอรี่ที่ทำไมยังมี

ธาจะบอกไหมว่าซื้อเลขอะไรเนี่ยนะฮะ

ในฐานะผู้นำการจัดตั้งรัฐบาลทั้งแปดพรรค เราจะให้จังหวะแบบนี้หลุดลอยไปไม่ได้ เดินหน้าจัดตั้ง
แล้วถ้าย้อนกลับไปนะ ครับท่านผู้ ชมครับงวดก่อนหน้า นี้นะครับท่านผู้ชมครับคุณพิธาเนี่ยตอนลงพื้นที่ไปขอบคุณประชาชนที่จังหวัดลำปาง มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาขอให้ช่วยในฐานะผู้นำการจัดตั้ง รั
ซื้อลอตเตอรี่นี่ฮะ ก็หยิบให้แต่ว่าคุณพิธาเนี่ยตอนนั้นก็เลยซื้อเลขที่ลงท้ายด้วยสามศูนย์นะครับ
ก่อนจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะฮะ ทีนี้แฟนก็เลยแบบคอยติดตามตามติดเลย
ส่วนความเคลื่อนไหวการเมืองเดี๋ยวหลังสองทุ่มมาว่ากันนะฮะ อืมแต่ไม่ใช่แค่เลขสามเจ็ดหกนะคะหลายคนก็ดูไปถึงทะเบียนรถซื้อไปถึงอายุคุณพิธาหลายๆเลขที่เกี่ยวเนื่องกับคุณพิธา ขายดี แต่ ใคร
ใครเห็นวันนี้ไปหาซื้อไม่มีแล้ว เกลี้ยง หมดแล้วตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน ก็เกลี้ยงหมดแล้วนะฮะ ค่ะ ขายดีมากจริง